เลยจ้าเปิดคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่านี่

ทัวร์ยุโรปยุโรปเนี่ยหลายประเทศมากเลย
ไปอัปเดตนิดหนึ่งก็ละกันไม่ใช่อะไรแฟนคิดถึง

ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าพี่พีเสดิร์ดเนี่ยห่างหายจากการทำงานเพลงมานานเกือบ สี่ ปี
ใครที่เป็นแฟนเพลงก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ถ้าไม่ได้มานั่งเป็นกรรมการประกวดร้องเพลงตามรายการต่าง
พี่พีค่ะจะใช้เวลาไปกับการอยู่วัดปฏิบัติธรรม

และด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะจะเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ

มันห่างหายไปเลยแฟนก็เลยบ่นคิดถึงจริง
พี่พีเนี่ยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะว่าโอ้ยทุกๆปีเนี่ยพี่จะต้องเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเท

สามปีที่ผ่านมาต้องเจอกับการระบาดของเจ้าโควิดโอ้ย
ไปไหนบ่ได้เลย พี่ก็เลยเกิดไอเดียทำเพลงนี้ขึ้นมากันแล้วกันนะคะกับเพลง
พอเปิดขายนะเปิดขายบัตรนะ
หมดเกลี้ยงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกท่านเลยนะครับ

โอ้โหตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้ว
เราไม่ได้เบิกบานไม่ได้สดชื่นกันเลยนะครับ
วันนี้พีเสดิร์ดมีเพลงสนุกๆมาฝากทุกๆคนนะครับ
ใครอยากโยก สายปาร์ตี้ต่างๆในผับบาร์
เพลงนี้ยกให้ทุกคนไปเลย
ทำมาเพื่อเอาใจแบบว่าแฟนเพลง
ซ้อมเอวรอหวานเลยดีกว่า เออนะคะ
เห็นจากในโปรไฟล์พี่พีเสดิร์ดเนี่ยมีแต่แบบทัวร์ยุโรปเที่ยวยุโรปเลย
แต่ว่าตอนนี้อยู่เมืองไทยนะคะ ใช่ค่ะ